ไปดูความรู้สึกดีใจของเด็กชาวเขาเผ่ามงค์ที่จังหวัดเชียงใหม่
เพราะว่าพวกเขาได้รับทั้งเสื้อผ้าอุปกรณ์การเรียนอาหาร
จากผู้ที่ใจบุญนะครับทำความดีถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
เด็กนักเรียนชาวเขาเผ่าม้งบ้านบวกจันทร์ตำบลโป่งแยงอำเภอแม่บริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ต่างก็ดีใจที่ได้รับเสื้อผ้าชุดใหม่อุปกรณ์การศึกษาอาหารและก็ถังเก็บน้ำขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์ลิตร
จากคณะผู้เข้าอบรมหลักสูตรผู้บริหารสื่อระดับกลาง หรือว่าบสกรุ่น หก สถาบันอิสรานะครับ
ที่นำมามอบให้เพื่อว่าเป็นการทำความดีถวายพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ
โดยนายแพทย์อดุลรัตนวิจิตราศิลป์ประธานบสกรุ่น หก บอกว่า
สาเหตุที่เลือกโรงเรียนแห่งนี้เนื่องจากต้องการช่วยเหลือเด็กนักเรียนในถิ่นธุรกันดาร
ให้มีโอกาสเท่าเทียมกันเพื่อถวายพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
นักศึกษาในหลักสูตรผู้บริหารสื่อสารมวลชนระดับกลางรุ่นที่หกนะครับ
ก็มีจิตกุศลนะครับมีความตั้งใจดี
ร่วมกันนะครับ โดยที่เราก็เลือกโรงเรียนบ้านบวกจันทร์ที่แม่ริมเชียงใหม่นะครับ
โดยเราเห็นว่าโรงเรียนนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนชาวเขาซึ่งถึงแม้ตัวห่างไกลตัวจังหวัดเพียง สี่สิบหก กิโล
แต่ว่าเข้ามาลำบากมาก

เราก็เห็นความลำบากจริงของเด็กที่นี่
เด็กที่นี่น่ารักมากครับแต่เขายังขาดแคลนอยู่เยอะ

ก็มีตั้งแต่เป็นแท้งน้ำนะครับ

แต่ว่าขาดแคลนน้ำ
เราก็มีแท้งน้ำขนาดใหญ่สี่ถัง

นะครับรวมถึงมาเลี้ยงข้าว
เลี้ยงขนมให้เด็กทำให้เด็กมีความสุข

ก็ตั้งใจว่าอะไรที่เป็นกุศล

ได้มีโอกาสเท่าเทียมคนอื่น

แล้วก็อยากจะ ฝากว่า

มีโอกาสก็อยากจะให้ช่วยกัน

โดยเฉพาะเรื่องถังเก็บน้ำขนาดใหญ่

แคลนน้ำในช่วงหน้าแรงที่กำลังจะมาถึง
เช่นเดียวกับอุปกรณ์การศึกษาก็จะช่วยเหลือเด็กนักเรียน

เพราะว่าบ้านบอกจันทร์นั้นเป็นพื้นที่ธุรกันดาลเสี่ยงภัย
และก็ขาดโอกาสมากที่สุดในอำเภอแม่บริม
เน้นพัฒนาการศึกษาและยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
มาเป็นหลักในการช่วยเหลือคนในชุมชน
ให้มีโอกาสทัดเทียมกับคนในพื้นราบครับ